เวลาของการเมืองแล้วนะคะ การเมืองเป็นเรื่องของทุกคนแล้วค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าปัญหาบัตรเลือกตั้งนี่คนก็ยัง กลด่ากันไม่จบ
เอาอย่างนี้ละกันนะคะ ซึ่งกกตเขาก็บอกออกมาแล้ว
บอกว่ามีความเป็นไปได้นะที่จะพิมพ์บัตรเลือกตั้งทั้งสามร้อยห้าสิบเขต
ที่มีทั้งชื่อแล้วก็โลโก้ของพรรคก็ไม่อยากที่จะให้คนสับสนนะคะ
มันมีความเป็นไปได้อยู่รวมถึงโอ้โหบรรยากาศร้อนแรงเลยนะคะ
นายธีรยุทธ์บุญมีออกมาวิภาควิจารณ์สถานการณ์การเมือง
ตอนนี้โดยบอกว่าณช่วงเวลานี้ไม่เห็นจะต่างอะไรกับระบอบทักษิณเลย
ในวงเสวนาหัวข้อมองประเทศไทยหลังการเลือกตั้งปัญหาที่ใหญ่กว่าวิกฤตการเมือง
นายธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการอิสระออกมาพูดเลยนะคะว่า
ปัญหาที่มันใหญ่กว่าวิกฤตการเมืองก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำในทุกๆด้าน
พร้อมกับมองอนาคตการเมืองไทยด้วยว่าจะเป็นประชาธิปไตยใต้อิทธิพลกลุ่มทุนใหญ่
ส่วนพฤติกรรมการเลือกตั้งและบรรยากาศขณะนี้พูดชัดเจนเลยว่า
ไม่เห็นต่างจากระบอบทักษิณในอดีตตรงไหน เพราะมันมีทั้งการใส่ร้าย
แล้วก็มีการแจกเงินคนจนในหลายโครงการของรัฐด้วย
แล้วพอเห็นการตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าโดยการดึงกลุ่มยี่กลุ่มมาร
กลุ่มทั้งหลายแหล่เข้ามาโดยไม่แคร์ กับกับเสียงหรือว่าพฤติกรรมเก่าๆที่มันเคยเกิดแล้ว
ถูกถูกวิจารณ์กันนี้ก็แสดงว่า ตั้งใจอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องสืบทอดอำนาจ
อันนี้ก็การันตีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ว่าพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเป็นนายกต่อไป
ก็คงจะถกเถียงว่าใครอยากจะได้ใครจะมีกี่ที่นั่งอะไร
แต่ผมคิดว่าโอกาสพลเอกประยุทธ์เนี่ย สูงมากที่จะเป็นนายกนะฮะ
โดยหลังจากที่ไทม์ไลน์การเลือกตั้งเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ยนะคะสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
จำได้ไหมถูกจับตามองตั้งแต่แรกที่เปิดตัวพรรคพลังประชารัฐ
ถึงไม่ลาออกจากตำแหน่ง เออหลายคนก็บอกว่าตกลงจะลาออกหรือเปล่า
วันนี้ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนายอุตมะสาวนายน หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ยืนยันชัดเจนว่ารัฐมนตรีทั้งสี่คนจะยังไม่ลาออกค่ะ อืม
ยืนยันชัดเจนว่าไม่ลาออกนะคะ เพราะว่าต่างล้วนมีภารกิจที่ต้องทำเพื่อประเทศชาติ
มีความตั้งใจจริงที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และยืนยันด้วยว่าไม่ได้เอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นนะ
เพราะเวลาที่ทำงานในตำแหน่งก็ไม่ได้ทำงานในพักการเมืองซะหน่อย
อุ้ย แบบนี้ให้สิทธิ์พรรคการเมืองอื่นด้วยหรือเปล่า อืม
อันนี้ต้องลองดูเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันขัดกับกฎหมายไหมนะคะ
เรื่องนี้คนเขาก็จับตาดูกันเยอะ ส่วนประเด็นเรื่องบัตรเลือกตั้งที่ถูกฝั่งการเมืองวิพากษ์วิจารณ์
ที่ว่าจะมีกระแสข่าวว่าจะตัดโลโก้ชื่อและบัตรออกเนี่ยตกลงยังไงพี่ก๊อฟ
อ่าทางด้านของนายนัท เล่าศรีสวกุลนะฮะรองเลขาธิการกกตเขาบอกว่า
บัตรเลือกตั้งที่ออกแบบไว้เนี่ยมีสองรูปแบบ อืม
คือที่มีข้อมูลครบถ้วนทั้งเบอร์ทั้งชื่อทั้งโลโก้ของพัก
ตอนนี้มีการทาบทามบริษัทที่มีศักยภาพในการผลิตบัตรเลือกตั้งเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ ทราบว่าทุกบริษัทสามารถพิมพ์ได้ อื
สามารถพิมพ์บัตรรูปแบบดังกล่าวได้แบบแยกเป็นรายเขตได้ครบทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
คือทำได้ ทำได้ แล้วก็มีระบบป้องกันการปลอมแปลงบัตรที่มีมาตรฐานไม่แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา
อีกหนึ่งรูปแบบรูปแบบที่สอง ก็คือบัตรที่มีเพียงหมายเลขของผู้สมัคร
ซึ่งถ้ากกตเนี่ยจำเป็นจะต้องพิมพ์บัตรลักษณะแบบนี้สำนักงานก็จะอุดช่องว่าง
โดยจะส่งข้อมูลผู้สมัครให้เขตเลือกตั้งนั้นๆให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งรับทราบด้วย
รวมไปถึงผลิตเป็นโปสเตอร์ขนาดขนาดเล็กๆนะฮะที่มีรายชื่อของผู้สมัคร
ทั้งนี้ในวันนี้คือ สิบเอ็ด ธันวาคม
สำนักงานจะมีการหามรือกับหน่วยงานสนับสนุน
เพื่อไปหาข้อสรุปและเสนอกรกต.
พร้อมยืนยันรูปแบบของบัตรเลือกตั้ง

เพราะว่าทั้งกฎหมายระบุเพียงรูปแบบของบัตร
ให้เป็นไปตามที่กรกตกำหนด
แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่ฟังข่าวนี้
อยากให้มีเลขอยากให้มีโลโก้อยากให้มีชื่อพัก

ถ้ามีการยืนยันออกมาแล้วว่าสามารถทำได้
ก็ไม่น่าจะมีเหตุผลที่จะไม่ทำ

คือจะทำให้มันมีข้อกังขาทำไมในเมื่อมันทำได้
ก็ใส่ไปเพราะว่าแน่นอนคุณผู้ชมจะมีผู้สูงอายุ
จะมีน้องวัยรุ่นที่เพิ่งจะเลือกตั้งครั้งแรก

เขาจะจำได้หรือเปล่าว่าเบอร์นี้มันคือพักอะไร

ถ้าอย่างน้อยเขาจำโลโก้ได้อ๋อนี่โลโก้นี้ไง

เนี่ยมันจะได้ไม่มีข้อกังหาให้

คือถ้าอยากจะเลือกตั้งแบบโปร่งใสจริงที่ได้รับการยอมรับ

ถ่องแท้ที่สุดในทุกระดับชั้นนะนะ

มันก็จะเป็นการเลือกตั้งที่เชื่อว่าทุกคนแฮปปี้แน่นอนนะคะครับ
ด้านนายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนเสนอตัดโลโก้และชื่อพักในบัตรเลือกตั้ง
แต่มีตัวแทน หนึ่งถึงสอง พรรคการเมืองสอบถามเรื่องนี้

ถ้าจะเลือกใครทุกคนก็ต้องจำให้ได้สิ
ก็ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายการทำงานของกกตนะคะ
อะพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกค่ะว่า

เพราะว่าผู้เขียนกติกาก็คือหนึ่งในแม่น้ำห้าสาย
เชื่อว่าอาจจะส่งผลต่อการเลือกตั้ง
และอาจเป็นเจตนาของผู้ร่างกฎหมายหรือเปล่า

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย

ให้พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เลย
แก้ไขให้การเลือกตั้งเป็นแบบ
เขตเดียวเบอร์เดียวทั่วประเทศไปเลยดีไหม
ส่งเสริมประชาธิปไตยให้พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคไปเลย

ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพักบอกว่า
การตัดโลโก้และชื่อพักการเมืองออกจากบัตรเลือกตั้งเนี่ย
มันขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลอย่างชัดเจนนะ
แล้วก็ขัดต่อหลักปฏิบัติสากลที่ทั่วโลกเขาไม่ทำกันด้วย
โดยบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
จากประชาชนคนไทยแล้วนะคะ
สังคมโลกเขาก็จับตาดูการเลือกตั้งของเราอยู่
ก็อยากที่จะให้มันเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรมมากที่สุดนั่นเอง